ปู่ฤษีศรีสุโธนาคาราชเนี่ยหลายคนก็เลื่อมใสเหมือนกัน
ว่ากันว่าท่านอยู่ในถ้ำมาสามสิบสองปีแต่ล่าสุดออกมาปฏิบัติธรรมที่นนทบุรีค่ะ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเผื่อว่าใครที่สนใจอยากจะไปกราบไหว้ท่าน
หรือไปให้ท่านดูดวงให้เนี่ยจะได้รู้ข้อมูลและรายละเอียดกัน
คุณดูบรรยากาศที่วัดที่นี่คือวัดเชิงเลนตำบลท่าอิดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ

ใกล้กรุงเทพนี่แหละแล้วก็มีสาธุชนมากมายเนี่ยมารอพบกับพ่อปู่ฤาษีตนนี้
นักข่าวเราลงพื้นที่ไปจะไปพูดคุยกับพ่อปู่ฤาษีศรีสุโธนาคราชอายุเจ็ดสิบปีนะคะ
คือท่านเนี่ยเป็นที่เลื่อมสายศรัทธาในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ต่างรวมถึงเรื่องของการดูดวงลายนิ้วมือด้วย

พ่อปู่ก็ดูไปทำนายทายทักกันไป
จึงทำให้นักข่าวเรายังไม่สามารถมีจังหวะเข้าไปพูดคุย
แต่ระหว่างนั้นนักข่าวก็ไปพูดคุยกับพระครูนนทคุณพิพัฒน์เจ้าอาวาสวัดเชิงเลนค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสให้ข้อมูลว่าพ่อปู่เนี่ยมาอาศัยอยู่ที่วัดเมื่อสองปีที่แล้ว
หลังจากที่ท่านอยู่ในถ้ำมานานถึงสามสิบสองปี

ซึ่งท่านเนี่ยก็ได้นิมิตว่าปู่พญานาคที่วัดเชิงเลนเนี่ยได้ตามให้ท่านปู่ฤาษีมาที่นี่
จากจังหวัดชุมพรเนี่ยก็เดินทางมา
ซึ่งช่วงแรกนะคะก็มาอาศัยอยู่ที่บ้านเป็นบ้านเช่าอะค่ะ
ลูกศิษย์เป็นผู้จ่ายค่าเช่าให้
แต่หลังจากนั้นพ่อปู่ก็มาขออนุญาตนั่งปฏิบัติธรรม
นั่งสมาธิอยู่บริเวณสาราพ่อปู่พญานาคภายในวัดเชิงเลนนี่แหละ
ซึ่งเจ้าอาวาสก็อนุญาตให้มาอยู่ได้โดยไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วยเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านแหละเดินทางมาขอให้พ่อปู่ฤษีดูดวงให้

แล้วการดูแต่ละครั้งก็ไม่มีการเรียกเก็บเงินนะ

ใช่ท่านเจ้าอาวาสเห็นแล้วก็โอเคทำการกุศลไม่ได้มาหากำลีกำไรอะไร

แต่หลังจากนั้นล่ะคุณค่ะ มีการบอกต่อปากต่อปากกันไป ยังไง
รวมถึงมีคนมาถ่ายการดูดวงเนี่ยลงโซเชียลมีเดีย

ลงมาอย่างดีก็คือมาตั้งแต่ตีสองอะมากางเต็นท์นอนหน้าวัด
รอเข้าคิวเพื่อดูดวงกับพ่อปู่นี่แหละ

วันวันหนึ่งเนี่ยมีคิวกว่าหกสิบคิวนะ เดี๋ยวนะ
จากตอนแรกวันละห้าคนถึงสิบคน
ตอนนี้วันละ หกสิบ คิวไปแล้ว

แล้วปู่ฤษีนะจะนั่งรับคิวตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
โดยไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ลุกไปไหนเลยอะ
คือพ่อปู่บอกว่าอยากจะช่วยดูให้ทุกคนได้ครบ
เพราะว่าสงสารคนที่เดินทางมาไกลไง
แล้วถามว่าพ่อปู่ไม่อยากเข้าห้องน้ำบ้างเหรอ?
พ่อปู่บอกอยู่ได้เพราะกรรมฐาน

ส่วนการดูดวงเนี่ยพ่อปู่ฤษีไม่ได้คิดเงินนะ
แต่ถ้าใครอยากจะถวายปัจจัยก็สามารถถวายได้
พ่อปู่ก็จะนำมาให้กับทางวัดเอาไปสร้างโบสถ์
แล้วก็ไม่มีการหักไปใช้จ่ายส่วนตัวแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องอาหารการกินพ่อปู่ก็กินมังสวิรัตินะคะ
ไม่ได้รบกวนทางวัดท่านก็กินง่ายอยู่ง่าย

ก็เลยไปพูดคุยกับนางสาวอาริรัตธีธรรม
เธอบอกว่ามารอคิวดูดวงกับพ่อปู่ตั้งแต่ตี

ตีสี่ เขาเรียกว่าแหกขี้ตาตื่นมารอเลยอะ

รู้จักพ่อปู่ทางติ๊กต๊อกไง
หลวงปู่หรือพ่อปู่มีความรู้ทางด้านดูดวง

เธอชอบไงบางทีคนเราก็หาที่พึ่งที่มันสบายใจไง
ตรงนี้นะพ่อปู่ไม่ได้เล่นติ๊กต๊อกนะ
แต่มีคนมาถ่ายพ่อปู่ไปลงติ๊กต๊อก
ก็เลยไปรู้จักพ่อปู่ทางนั้น

เธอก็เลยชวนเพื่อนมาที่นี่

ถ้าคุณอยากเป็นคนแรกคุณต้องมาตั้งแต่เมื่อไหร่คิดดูเอง
ตีสี่ได้คิว
เอาละเอาละแล้วแต่ความพยายามแล้วแต่ความอยากรู้ของแต่ละคนเนาะ
ส่วนคุณอาริรัตน์บอกว่าหลังจากดูลายมือเสร็จแล้วยิ้มเลยบอก

ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่าทำไมถึงเชื่อแบบนั้น
บอกว่าหลวงปู่หรือพ่อปู่นี่นะได้ทำนายเรื่องอุบัติเหตุเอาไว้
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเธอก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุมาจริง
แล้วบอกอีกว่าอนาคตเธอจะดวงดี
ต้องเก็บเงินให้มากต้องขยันทำมาหากิน

แล้วก็มีจิตศรัทธาในการบริจาคเงิน
ถวายเงินให้กับท่านนะคะซึ่งทาง
พ่อปู่เองก็ไม่ได้เรียกรับเงินแต่อย่างใดเนาะ
เอาอย่างนี้ใครที่เป็นสายมูมีความเชื่อเรื่องของพ่อปู่ฤษี
หรืออยากจะดูดวงก็ไม่ได้ปิดกั้นเนี่ยนะคะ
ทางวัดเปิดคิวให้ตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่ง
แต่ขอความร่วมมือว่าแต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพหน่อยแล้วกันเนาะเข้าวัดเข้าวา
และที่สำคัญรักษาความสะอาดช่วยวัดกันด้วย
แต่การไปวัดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
เผื่อว่าจะด้วยธรรมนุบำรุงศาสนาบริจาคตรงนู้นตรงนี้

ไปด้วยเจตนาดีก็อนุโมทนากันด้วย
คุณผู้ชมสังเกตบางอย่างไหมตอนที่เราเล่าข่าวเนี่ย
มันมีบางเสียงบางคนนิ่งเงียบไป

เสิร์ชปู่ฤษีวัดเชิงเลน

บางคนเขาบอกว่าเอาจริงแม่นไม่แม่นไม่รู้
ส่วนตัวยังบอกไม่ได้เพราะว่าที่พ่อปู่เนี่ยทำนายให้เนี่ย

มีโอกาสมีเวลาก็ลองไปกันดูแล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วกัน ค่ะ